เมื่อคืนดีใจกับถนนเข้าสาร

ที่ไหนประเทศไหนมีผีอะไรดัง
เมื่อคืนเขามารวมตัวกันอยู่ที่ถนนเข้าสาร
แล้วที่บอกดีใจกับผู้ประกอบการ

ผู้ประกอบการได้ขายของได้ตังค์

ถ้าเกิดผีเบิร์ตกับผีดอมไม่ติดอ่านข่าวเช้า
เมื่อคืนคงอยู่ข้าวสารละมั้ง
ดูดีทางโลกออนไลน์

โอ้โฮ โอ้โฮ ถ้ามา เจออย่างงี้อุ้ย น่า กลัว
นี่ครับผีทั่วทุกสารทิศทั่วโลกมารวมตัวที่ถนนข้าวสาร
สนุกกันใหญ่เลยแฟนซีหนักเลยเมื่อคืน
นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติจัดหนักจัดเต็มครับ
อย่างที่ผมบอกมาปาร์ตี้สนุกกัน
ทำให้ถนนเข้าสารกลับมาคึกคักอีกครั้ง
โอ้โอ้โอ้โหสุดยอดฮะ
ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีกับการฟื้นฟูการท่องเที่ยว
ทีมข่าวได้พูดคุยกับนักท่องเที่ยวสาวชาวไทย

นี่ฮะเพราะถนนเข้าสารนะครับ
ไม่ได้จัดงานฮาโลวีนมา สองสาม ปีแล้ว
ทำให้ปีนี้คึกคักนักท่องเที่ยวแต่ละคนจัดเต็ม
ไม่มีใครยอมใครครับคุณผู้ชมครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้น
แล้วก็แต่งตัวกันแบบจัดเต็มมากเลยค่ะ
ก็รู้สึกว่าคนคึกคักมากขึ้นค่ะ
ปีมีครั้งหนึ่งรู้สึกไงครับ หนึ่งปี
ครั้งหนึ่งโอ้โหรู้สึกตื่นเต้น
แล้วก็เตรียมตัวมางานนี้เลยค่ะ
นี่ขนาดสองคนนี้แต่งเป็นผีนะ

ตื่นเต้นแล้วก็ ดู ไม่ได้สวย แบบเขาเลย
อยากจะดีดอะอยากจะดีดปากเหลือเกิน
นี่แต่งเป็นผีส่วนนี้แต่งเป็นคน
เออ เห็นไหมเห็นไหม เออแต่ผีสวยกว่า
ว่าแล้วน้ำแข็งจะต้องโดนทำร้าย
ส่วนมาตรการรักษาความปลอดภัย
คุณทำแบบนี้ยึดไว้ยาว
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เลยนะ
คือเขาจัดกองอำนวยการดูแลด้านความปลอดภัย

และความจุของคนเนี่ยโอ้โหซีเรียสมากดี
นะฮะต้องไม่มีสิ่งกีดขวาง
ที่เป็นอุปสรรคต่อการเข้าออกของนักท่องเที่ยว

ไฟฉุกเฉินต้องมีทางออกฉุกเฉินย่อยเนี่ย
บอกว่าโอ้โหมีเจ็ดช่องทางนะ
ถนนเข้าสารเนี่ยเมื่อก่อนเรารู้แค่ว่ามีหัวกับท้าย

เยี่ยมครับจัดงานครั้งนี้เยี่ยมนะ
หากเกิดเหตุฉุกเฉินนักท่องเที่ยวออกได้ทันแน่นอน
แล้วที่สำคัญเขาคอย
เขาอะไรนะ run number อยู่คลิกคลิกคลิกคลิก นับอะ อ๋อ นับ

นับจำนวนเขาบอกว่าหมื่นคนพออยู่ประมาณนี้หมื่นคน
แต่จริงแล้วถนนเข้าสารเราเนี่ยนะ
รับอย่างเทศกาลสงกรานเนี่ย

นะฮะเพราะว่าถนนมันกว้างอยู่นะครับ
เอาล่ะนี่แหละครับบรรยากาศฮาโลวีนครับถนนข้าวสารครับ